ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะ
ขอให้รวยขอให้รวย

วันนี้ครับเทปนี้มาคนเดียวอีกแล้ว
เพราะว่า พิธีกรผมเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยเขาตรงนี้เลย

ไม่ได้อู้งานหรอกนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยร้อนเงินมาก

เพราะเขาเนี่ยเฮ้ยนี่เห็นไหมนี่ทำทุกอย่าง

เป็นตากล้องแล้วค่ะตอนนี้
ขยันหรือว่ามันทำไมโดนโกงอะไรมา
รายได้ของเขานะคะต่อวันนะประมาณครึ่งแสน

เขาไม่ได้มีแค่เส้นกรอบอย่างเดียวเขามีทั้งหมดสิบเส้นสิบหน้า
ร้านอาม่าราดหน้าเส้นกรอบในตำนาน
ร้านจะอยู่ริมถนนสังเกตไม่ยากเลยล่ะครับ

ยังมีเมนูอื่นให้ลูกค้าได้เลือกกินกันเป็นร้อยเมนู
เรียกว่าเลือกกินไม่ถูกเลยล่ะครับ
แต่รับรองได้เลยครับว่าอร่อยทุกอย่าง
และผู้ที่จะพาเราบุกตะลุยอาณาจักรราดหน้า

ไปพบกับเฮียแก้วกันได้เลยครับ
จานนี้บอกว่ามีเส้นทั้งหมดสิบเส้นเลย สิบ

เส้นแรกเลยที่ทำให้เรานั่นก็คือเส้นใหญ่กรอบ

ตรงที่ว่าของเราเนี่ยกรอบนอกข้างในนุ่ม
เวลาเคี้ยวลงไปเนี่ยมันได้ texture แล้วมันอร่อยมาก

เส้นใหญ่นิ่มเส้นหมี่นิ่มเหมือนร้านอื่นทั่วไป

แล้วทุกเส้นของเราเนี่ยสามารถเอาไปห่อไข่
เอาไปเพิ่มเป็นไข่ดาวเพิ่มเป็นไข่ขยี้
ติดหนึ่งในสิบของภาคกลางที่ดัง
น้ำซุปเราไม่เหมือนใคร นะครับ ครับ
สองเส้นนี้ก็ไม่เหมือนใคร

ต้องใช้ไฟแรงมาก
ใช้ไฟแรง แล้วก็ใช้ความเร็วในการทำ
แล้วชื่ออลังการงานสร้างราดหน้าอาม่าในตำนานนี้มาจากไหนครับเฮีย?
อาม่าคืออาม่าเขาตอนเขาเล็กๆเนี่ย
อาม่าก็ขายราดหน้าอยู่ที่นครปฐม
พอมีเส้นเหลือเขาก็เสียดาย
เขาก็เอาเส้นเหลือเหลืองเนี่ยมาทอดมาผัดให้ลูกหลานกิน เฮ้ยมาแล้วเริ่มมาแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยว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
ทุนหลักแสนแต่ยอดขายเนี่ยหลักล้านเลยนะครับคุณผู้ชม ขายดีขนาดที่ลงมาจองกันตั้งแต่ตอนที่ลูกทุเรียน

เราไปคุยกับพี่มนตรีเจ้าของสวนกันเลยดีกว่าครับ
ครับทุเรียนปลายสวนมีเนื้อที่อยู่ประมาณหกไร่ครับ
ก็มีจำนวนประมาณร้อยต้น
มีชะนีอยู่สองต้น มีกระดุมหนึ่งต้น

ปีหนึ่งก็จะได้ประมาณ หกพัน กว่าลูกครับ
รายได้ต่อปีก็ประมาณสามล้านกว่าครับประมาณในช่วงนี้ครับ

ได้ข่าวว่ามีส่งออกต่างประเทศด้วย

มีโรงจีนมาเหมาเพื่อเขาเขาจะเอาไปขายส่งไปทางจีน
แล้วก็ที่เหลือเขาก็ไปต่อตามที่เขาไป
แล้วที่เหลือรองลงมาขายส่งออนไลน์ไปถึงคนกินเลยครับ
แล้วการปลูกทุเรียนต้องระวังเรื่องอะไรบ้างล่ะครับ
อันดับแรกเลยทุเรียนเนี่ยเหมือนลูกอ่อนเลยครับ

เข้ามาดูว่ามีโรคแมลงกวนเขาหรือเปล่า
ดูแลรักษาฉีดยาเขาให้ฮอร์โมนเขา

ช่วงไหนคือต้องวัยเด็กวัยกลางคนวัยชรา

ก็ต้องมีการคัดเกรดไว้ตั้งแต่ตอน

อย่างคั่วแบบนี้ครับเราจะเลือกลูกกลางลูกเดียว

ที่ว่าสามารถจะโตเป็นเบอร์กล่องได้
เรียกว่าพิถีพิถันกันทุกขั้นตอนจริงเลยนะครับเนี่ย

เราตามพี่กุ้งไปกันเลยดีกว่าครับ
สุดท้ายอยากให้พี่มนตรี

ก็ ประมาณสิบกว่า ล้าน สิบกว่าล้านได้ แทบ
เลิกกันเลยนะ เอา

เราต้องขายบ้านขายรถ ลูกย้ายหมดเลย

ก่อน
บอกว่าเออมี มี

แล้วอะ เศรษฐีป้ายแด

ต้าซี่ ไฟ อ่า

เฮ้ย

เอ้ย อ่า

คนเขินเนี่ย ครับเนื้อเนี่ยถ้าเราฝัด
ผัดไฟลุกปุ๊บเนี่ยเนื้อมันจะไม่เหนียว อ่า

สวยงาม

กรอบห่อไข่ค่ะ อ่า อ่านี่นะ โอเค

สองแล้วมันจะไม่อร่อย อันนี้เราจะตอกไข่ ใช้ สามใบ เออ สาม ใบแล้ว ดูดีแล้วอะ แต่สามแล้วสามใบแล้ว อุ๊ยน่ากินอะ
น่ากินอะ เอาไข่พอแล้ว นี่

เสร็จแล้วเหรอคะพี่เมย์ ใช่เสร็จข้างหนึ่งแหละ ทีละ

โหยกินไงหมดวะเนี่ย

ดี๋ยวมีซอสอีกเหรอ ก็มีซอสราด น้ำราด

กรอบห่อไข่ค่ะ คาบแม่น้ำก็คือเนื้อเต้าซี่ไฟลุก

เนาะ เนี่ยค่ะซอสที่เราราดมา นี่

กินโรตี คล้ายๆเลย มีความ คือรู้ว่าเราทำจากเส้นใหญ่

โรตีแต่อร่อยมากกรอบ

เส้น

ตัวเลยมันขายชุดหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้เป็น อ่าอันนี้ฮะ
ต่อชุด

ข้าวหน้าปูนิ่มอร่อยมาก มันอร่อยอะมัน เหรอ

ไงปูเป็นไงปู แต่ที่สำคัญอะจะได้กลิ่นของพริกไทยหมดเลยนะ ใช่

อยู่แล้ว จริงๆ แต่ละ

ซื้อซื้อซื้อ ที่เลย ซื้อ ซื้อที่เลยเหรอนะ

เป็นคนที่ไม่ชอบคนมองเยอะ อ่า
แล้วเราก็มองแบบอืม

เขาก็ไปขอกับพ่อแม่เราว่าไปดีกว่าเสมียมันขาด
ช่วยทำเสมียนให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยทำบัญชีอย่างเงี้ย ไปทำเสมียนปุ๊บก็เลยเป็นเส้นทางที่แบบว่า
เฮีย ก็มันมียุคหนึ่งนะยุคจตุคาม
คิดว่าทุกคนรู้จัก บูมมาก มีนักธุรกิจใหญ่ บูมมาก
รายหนึ่งมาสั่งออเดอร์ใหญ่มากเป็น

กว่าล้านมีข้อตกลงกันว่าจ่ายทุกสองล้าน อ่าทุกสอง อ่า

ประมาณ ก็ ประมาณสิบกว่า ล้าน สิบกว่าล้านได้ แทบเลิก
เขาให้ไปเบิกเงินที่ธนาคารแล้วสุดท้าย
ไปเบิกเงินล้านออกมานั่งอยู่หน้าแบงค์ร้อง
ทุกอย่างมันเราเราต้องรับผิดชอบอะเอาทองไปขายเอาแหวนเพชรก็ไปขาย

เราต้องขายบ้านขายรถ ลูกย้ายหมดเลย
เราก็คิดว่าเออเราถูกเขาโกงไปแล้วน่ะไม่เป็นไร
ถือว่าเราเคยแบบทำกันมาไม่ดีมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ ผ่านเรื่องที่มันไม่ดีสักที

ขายอบวุ้นเส้น ขายกุ้งเผา ขายเล็กๆ ขายหอยแมลงภู่อบอะไรพวกเนี้ย

แล้วได้กำไรไหมตอนนั้น ดี
เกินเกินตรงนั้นเกินคาดมาก เหรอ
คืองงมากเลยอะไรจะขายดีขนาดนั้นกำไรค่อยๆขึ้น
หนึ่งห้องเล็กๆอะก็กลายมาเป็นห้าห้อง
โอ้โห แล้วไงต่อก็ดี อุ้ย
ก็อยู่ๆมาสำเพ็งสองเนี่ย
เจ้าของเดิมเขาก็ขายทิ้งไหนๆเราก็ลงทุนไปแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนไปทำอะไรดีก็คิดกันไปคิดกันมา
แล้วก็นี่เขาก็ลูกลูกอีกกันแหละ ลูก
น้องแก้มอยากกินราดหน้า เขาเห็นราดหน้าข้าง ทาง กำลังกำลังขับ รถอยู่ ม้าก็เลยบอกว่าแก้มของเขาก็อร่อยนะแต่ม้าทำอร่อยกว่าก็เลยซื้ออุปกรณ์แล้วก็กลับไปทำที่ บ้าน ใช่แล้วก็เลย เขาก็อ่า เขาอะ มีไอเดียเจ้าของไอเดีย เลยอะ เพราะ ตอนนั้นอาม่าเราเคยทำนี่หว่า

ขายคนเขายังไม่ค่อยรู้จักระนาดเส้นเปราะ

พอ move มาอยู่ตรงนี้วันหนึ่งรายได้
ต่อวัน สี่ถึงห้าหมื่นบาทต่อวัน
ใช่ ช่วงช่วงออกรายการใช่
พอเขาแชร์กันออกไปเยอะๆมากๆเขาเนี่ย
มันคงจะไปโดนทุกๆรายการอะ
รายการก็มาขอถ่ายเยอะแยะมากมาย

คือการมีลูกที่ดี
ความคิดของร้านราดหน้านะครับ ใช่ค่ะ

ตัวนิดเดียวแต่เมื่อกี้ ปั๊บปั๊บ จริง
กระทะเก่งมาก จริงเขาอะทำทำเป็นหมดทุกอย่างแล้ว เออครับ

กลับมาจากโรงเรียนก็มาช่วยอะไรอย่างเงี้ย
แก้มอยากบอกอะไร คุณแม่กับคุณพ่อไหม?
อยากแบบว่าเป็นเจ้าของร้านเองโดยโดยที่เขาไม่ต้องทำอะไรเลย
อยากให้เขาแบบ สบายได้พักบ้าง

อยู่กันมา ยี่สิบแปด ปี เฮียคะ มีอะไรจะขอบคุณพี่เมย์
ก็ต้องขอบคุณเขาที่ว่าจะลำบากขนาดไหน
จะทุกข์ยากขนาดไหนจะดีมีความสุข
เขาก็อยู่ข้างกายตลอดเวลา
ไม่เคยคิดจะทิ้งห่างเราไป

แบบหลายอย่างในชีวิต

ไม่เคยเสียใจเลยนะที่อยู่กับเขา

ก็เรียกว่าเป็นคู่ทุกข์คู่ยาก
ที่ร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างมาได้
จนประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้เลยนะครับ
กับร้านอาม่าราดหน้าเส้นกรอบในตำนาน
เราก็ขอไปต่อกันที่ของหวานกันบ้าง
กับช่วงริมทางสร้างเงิน

จะพาแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดง

ด้วยสองเมนูสร้างเงินสร้างอาชีพ

กล้วยปิ้งเจ๊ซิมเสนา
เขาขายกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นู่นนะครับ เรียกว่าเป็นร้านตำนานความอร่อยประจำเสนาเลยทีเดียว
เพราะที่นี่เนี่ยเขาใช้กล้วยจากสวนจังหวัดเพชรบุรีขายกันวันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหวีกันเลยทีเดียวล่ะครับ
สูตรของที่นี่เนี่ยคือการใช้เตาถ่านปอกเสียบปิ้งทุบแล้วก็ตามด้วยราดน้ำจิ้มที่เคี่ยวเอง
เด็ดขนาดไหนตามไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ แม่จ๋ากล้วยเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้กล้วยแบบไหนยังไงบ้างคะ
เอามาจากสวนเลยเนอะ เพชร สวนที่ไหนคะแม่ เมืองเพชรคือมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะแม่
กล้วยมันจะเหนียวนุ่มหอมแล้วมันไม่มีเม็ด อีกหนึ่งอย่างที่เป็นเคล็ดลับของร้านนี้ก็คือน้ำราดหรือว่าน้ำจิ้ม
การเลือกกล้วยเสียบไม้เป็นยังไงเดี๋ยวไปข้างในเลยนะ กล้วยที่ร้านเนี่ยแม่ใช้กล้วยกี่แบบ
แบบ อย่างเงี้ยถ้าเปลือกมันดำหน่อยมันจะนิ่ม
ซอฟต์ขึ้นมาหน่อยคือหามหามนี้จะเปลือกกรอบ

ปานกลางมันก็จะเนี่ยเหลืองเริ่มเริ่มจะดำนิดนิดนะคะ
งั้นเดี๋ยวมาดูขั้นตอนในการเสียบไม้ปิ้งดีกว่า
คือทั้งแถวเราก็จะใช้แบบเดียวกันไหมแม่หรือว่าผสมกันได้

ถ้ากล้วยห่ามชั่วโมงนึงถ้ากล้วยนิ่มชั่วโมงยี่
หลังจากได้แล้วสมมุติลูกค้าสั่งเนี่ยค่ะ

แบบเลยแบบนิ่มแบบปานกลางแล้วก็แบบหาบ
นี่ขายเป็นชุดนะคะสามลูกสามสิบห้าบาทพร้อมน้ำราดแบบนี้นะคะ
หรือว่าถ้าใครไม่เอาน้ำราดก็สี่ลูกสามสิบห้าบาทนะจ๊ะ
จะบอกว่าตัวกล้วยเขามีความหวานอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นด้านนอกเวลาปิ้งออกมาค่ะ
มันจะไม่กรอบมันจะเป็นนุ่มแต่มันไม่เละนะไม่ได้นุ่มจนเละนะ
จะบอกว่าน้ำลาดอร่อยมากเพราะมันจะมีความหอมน้ำตาลทรายแดง
หอมน้ำน้ำแบบน้ำตาลมะพร้าวอะแล้วมีความมันๆของกะทินิดนึง
ต่อไปเราไปเปิดเคล็ดลับความรวย
กับร้านข้าวเหนียวมูลเนรมิตโชคชัยสี่
ที่นี่เนี่ยเขามีเมนูข้าวเหนียวมะม่วงและข้าวเหนียวทุเรียน
ซึ่งจุดเด็ดของเขาก็คือข้าวเหนียวมูลที่ทำสดใหม่ทุกหม้อทุกวันเลยล่ะครับ
และเขาก็ใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูพันน้ำเงินจากจังหวัดเชียงราย
มูลข้าวเหนียวเนี่ยขายกันไม่ต่ำกว่าสองร้อยกิโลกรัมต่อวันเลยทีเดียวเชียว
เราไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ
ร้านนี้เขาบอกว่าสุดจัดในย่านถนนโชคชัยสี่นะคะ

เด็ดเขาคือนี่ข้าวเหนียวมูลเพราะชื่อร้านเขาคือข้าวเหนียวมูลเนรมิต
ข้าวเหนียวเปล่าๆจะแยกขายครับจะเป็นกิโลละหนึ่งร้อยแปดสิบครับ ถ้าเป็นแก้วจะหกสิบบาท อ๋อ

กินข้าวเหนียวเปล่ายังอร่อยเลยอะทุกคน
มันหวานเค็มแต่ว่าเขาจะไม่ได้หวานจัดนะ

และนี่คือเคล็ดลับความรวยของข้าวเหนียวมูลเนรมิตจ้า
หวานกันจนหยดย้อยแล้วล่ะครับ
แถมสร้างรายได้เป็นก่อเป็นกรรมกันไปแล้วยังไม่พอนะ
น้องใบตองก็ขอไปตามหาอีกหนึ่งร้านอาหารรสแซ่บที่ขายดีดี
ยิ่งรู้ยอดขายแล้วเนี่ยยิ่งแซ่บจนตาลุกเป็นไฟเลยล่ะครับ
ที่สำคัญนะเขามีสูตรลับที่แปลกแหวกแนวไม่เหมือนใคร
จะเป็นร้านไหนเราไปหาน้องใบตองกันเลยครับ
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ค่ะใบตองพาทุกคนมาอยู่ที่ศูนย์การค้า
จะพาทุกคนมาตามหาร้านส้มตำร้านเด็ด
ร้านนี้มีชื่อว่าส้มตำยำกะเทย
จุดเด่นของเขาเนี่ยคือการใช้น้ำปลาร้าที่มีส่วนผสมของ
ผงเครื่องดื่มรสช็อกโกแลตค่ะ
โอ้โหพูดมาขนาดนี้น้ำลายแตกแล้วค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่านี่แหละเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ร้านนี้มียอดขายถึงวันละ
หลักหมื่นอย่ารอช้าตามไปหาคำตอบกันดีกว่า

มาถึงก็ขึ้นบันไดเลื่อนเดินตรงเข้ามา
ก็จะเจอร้านนี้แล้วล่ะครับ
จากรสชาติอาหารที่สุดแสนจะอร่อยแล้วเนี่ย
เจ้าของร้านก็แสนสวยและแซ่บไม่แพ้กันเลยล่ะครับ
ร้านนี้จะอร่อยเด็ดขนาดไหนไปคุยกับน้องต้นหลิวเจ้าของร้านกันเลยครับ
ได้ยินเสียงป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกตามเสียงมาเลยลอยตามเสียงและกลิ่น
สวัสดีค่ะ ว้ายสวัสดีค่ะคุณใบต อง
บอกว่าร้านนี้ยอดขายหลักหมื่นนะคะ

แล้วนี่ค่ะร้านเด็ดร้านดังเมนูไหนที่แบบขายดีที่สุด
เป็นตำเกาเหลาค่ะตำเกาเหลาตำกุ้งสดเหลากุ้งสดเหลาปูม้าเหลาทะเล
เดี๋ยวนะร้านนี้เปิดมานานแค่ไหนแล้วคะ

สี่ปีแต่ว่าเมื่อก่อนอยู่ตรงไหน

จำได้ไหมสมัยก่อนที่ร้านอยู่ข้างล่าง
แล้วลูกค้ารอคิวอะนานสุดกี่ชั่วโมง หนึ่งถึงสอง

ค่ะก็ตำไม่หยุด ใช่ค่ะ
คืออะไรคือเคล็ดลับความอร่อยของร้าน

แล้วก็มาปรับปรุงเองใช่จนได้สูตรเป็นของทางร้านเองเลย
อยากรู้ว่าวันหนึ่งใช้ปลาร้าเยอะแค่ไหน
เยอะค่ะเป็นยี่สิบโลได้ค่ะ
บุกมาถึงร้านอะแอบ เปิดสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยหน่อยได้ไหม ได้นะ จัด ไปค่ะ ค่ะ โอเคได้ค่ะคุณ ใบตอง ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
วิธีการทำน้ำปลาร้าของเรานะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ
ใส่ใบเตยลงไปเลยนะคะทุกคน
ใส่ใบเตยรองลงไปก่อนนะคะทุกคนดับกลิ่นคาวของปลาร้านะคะทำให้ปลาร้าหอม
ตามด้วยน้ำปลาร้ารวมเป็นปลาร้ากะดีปลาสร้อยนะคะทุกคนใส่ลงไปเลย
ตามด้วยปลาร้าทะเลค่ะทุกคนเป็นปลาร้าปลาทูนะคะปั่นกับปลาหมึกกับปูนะคะทุกคน
เป็นสูตรพิเศษของทางร้านเลยนะคะทุกคนตามด้วยน้ำกระเทียมดองค่ะ
ตามด้วยกะปินะคะทุกคนใส่ลงไปเลยค่ะว้ายตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ
หลังจากนั้นก็ใส่วัตถุดิบหมดแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เราก็จะเคี่ยวประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
เราก็จะปิดแก๊สนะคะ แล้วก็มากรองกากออก หลังจากนั้นก็จะเป็น signature เลยใส่ผงโกโก้ช็อกโกแลตลงไปนะคะ
เป็นสูตรของเรานะคะเป็นสูตรเฉพาะจะทำให้ปลาร้าหอมแล้วก็กลิ่นหวาน
พอให้น้ำปลาร้ามันงวดๆก็ใช้ได้แล้วค่ะ
ได้สูตรน้ำปลาร้าของทางร้านกันไปแล้วอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่ลูกค้าที่มาซื้อส้มตำหรือยำของที่ร้านต้องแวะสั่งกลับบ้าน
อีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือต้มโคล้งนั่นเองล่ะครับซึ่งต้มโคล้งของที่ร้านนี้เนี่ยจะเด็ดแค่ไหน
ก่อนจะตามน้องใบตองไปดูวิธีการทำเมนูนี้อดใจรอกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาล้วงสูตรลับกันต่อช่วงหน้าครับ
เดินบินคือเดินโพย
เดินโพยใช่ ค่ะจด ใช่ค่ะแล้วน้องอีกคนหนึ่งก็มาบอกว่าพี่หลิวเนี่ยเออยอดสามแสนห้า ยอดยอดเยอะมากเลยนะอะไรเงี้ย รับไหมล่ะ เอาให้ โพยหวยอย่างเงี้ยเหรอ อืม ค่ะ
อะโอเคเราก็รับด้วยความ ที่แบบว่า โลภพอบินสามแสนห้าไม่ถูกปุ๊บก็หายเลย หายวับเลยรวมสองงวดใช่ไหมคะเดือนหนึ่งหกแสน เห็นเงิน หายวับ
ล่าสุดก็ไปทะเลาะกันที่ตลาดตลาดเก่าที่หลิวเคยอยู่ว่าหลิวไปมีอะไรกับลุงคนนึง ก็เป็นเรื่องเป็นราวไปด่าเขาหลิวก็รับไม่ได้หลิวก็ขี่รถกลับบ้านเลย อ่า
เดี๋ยวผม ไปห้องน้ำ

อะคุยกันต่อตรงนี้ อะ เอา

เรายังอยู่กับรายการเศรษฐีป้ายแดงช่วงนี้ใครที่กำลังมองหาสถานที่ไหว้ขอพรเสริมพลังความเชื่อวันนี้สินแสชัยขอพาไปที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนอำเภอสามพราน
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์
เป็นที่เลื่อมใสสัทธาของชาวนครปฐมเพราะมีทั้งพระมหาโพธิสัตว์กวนอิ่ม
ปางเสวยสุของค์สีทองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศและพระยูไลภัยสัตว์ที่หล่อด้วยเนื้อเงิน
เป็นองค์แรกและใหญ่ที่สุดในประเทศด้วยเช่นกันซึ่งวิธีการไหว้จะต้องทำยังไงบ้าง
ตามสินแสชัยไปกันเลยครับ
จุดประธานพระยูไลภัยสัตว์จะมานะครับประทานพรเกี่ยวกับเรื่องยารักษาโรค
พระยูไลจำลององค์เล็กซึ่งผมได้ปิดแผ่นเงินไปแล้วหรือถ้าใครอยากจะรักษาญาติก็ดี
คนที่เรารักก็ดีนะฮะคนที่เรานับถือก็ดีมาขอพรจากท่าน
ผู้ป่วยมาไม่ได้ก็ให้ท่านเนี่ยนะอธิษฐานจิตนะฮะแล้วปิดแทนผู้ป่วย
แถมมีเงิน กลับมานะฮะมากมายมากมีทุกท่าน
เรามากราบพระแม่เจ้ากวนอิมปางเสวยสุขนะครับ
เราจะต้องเดินมาจุดที่มาบูชา ดอกไม้สีขาว
ดอกไม้สีขาวเปรียบเสมือนนะครับ
ผิดพลาดมาให้เริ่มต้นใหม่นะครับข้างหลังผมเนี่ย เป็นองค์พระแม่เจ้ากวนอิมอยู่ในกรอบดวงตาแล้วก็ด้านล่างนะฮะจะมีน้ำกระเพื่อมตลอดเวลา
ส่วนด้านบนของผมนะครับข้างหลังนะครับมันจะมีตาสุริยันจันทราหรือเรียกว่าหยินหยาง
ต้องยืนในจุดที่ว่าให้เห็นดวงตา

ดวงตาขององค์พระแม่เจ้ากวนอิมมหาพระโพธิสัตว์นะฮะ
ที่อยู่พิภพก็ดีภพมนุษย์ก็ดีภพสวรรค์ก็ดีนรกภูมิก็ดี
เพราะฉะนั้นที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
จะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องยศถาบรรดาลศักดิ์
เงินทอง การค้า ความทุกข์ต่างๆ ความสุขต่างๆ
หรือเกี่ยวจากกิจการอะไรต่างๆจะสำเร็จผล
เสาเงินเสาทองคู่นี้ก็จะอยู่หลังดวงตา
อยู่ใต้องค์พระแม่เจ้ากวนอิมนะฮะองค์ใหญ่ที่อยู่ด้านบนนะครับ
การที่ว่ามีเสาเงินเสาทองเนี่ย
เพื่อค้ำพลังอันศักดิ์สิทธิ์ระหว่างสุริยันจันทรา
ท่านใดก็ดีที่มีเคราะห์การค้าเกี่ยวกับซื้อมาขายไป
หรือโรงงานอะไรต่างๆหรือทำการค้าใหญ่ๆเลย

ก็สามารถจะมาขอความมั่นคงกับเสาทองได้เลย
ส่วนใครตามการค้าที่เกี่ยวกับเล่นหุ้นเล่นอะไร
ก็สามารถมาขอพรเสาด้านสีเงินนะครับ
หลังจากนั้นเราก็ขึ้นมาด้านบนเลยนะครับ
มาที่องค์ใหญ่ที่เป็นสีทองอยู่ด้านบนนะครับ

มาวนจากซ้ายไปหาขวาสามรอบนะครับ
หลังจากนั้นจึงปักธูปสามดอกนะครับ

เพื่อจะมากราบขอพรจากท่านอีกทีหนึ่งเพื่อสำลิดผลนะครับ
หลังจากเราไหว้พระแม่เจ้ากวนกวนอิมมหาพระโพธิสัตว์เสร็จแล้วนะครับ
จำเป็นจะต้องตีระฆังใบใหญ่นี้สามครั้ง
เพื่อส่งสารไปถึงสวงสวรรค์นะครับ
และพิภพทั้งสามภพเลยนะครับ
อย่าลืมนะครับมากราบท่านองค์พระแม่เจ้ากวนอิมมหาโพธิสัตว์ปางเสวยสุขทุกคน
ก็จะได้บรมสุขตามท่านไปทุกคน

เรียกได้ว่าได้รับพรทั้งเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองในที่เดียวกันไปเลยนะครับ
สำหรับวัดธรรมปัญญารามบางม่วง
พอได้ความเชื่อมั่นทางจิตใจกันไปแล้ว
เราก็ขอกลับไปที่ร้านส้มตำยำกระเทยกันอีกครั้ง
เมื่อช่วงที่แล้วเราได้น้ำปลาร้าสูตรผงเครื่องดื่มรสช็อกโกแลตกันไปเป็นที่เรียบร้อย
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่น้องใบตองจะบุกเข้าครัวทำเมนูต้มโครงกันแล้วล่ะครับ
วัตถุดิบและการทำจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
ก็คือว่าต้มโค้งปลาสวายคือตัว นี้เหรอคะ? ค่ะ

ปลาช่อนทอด ค่ะแล้ว ก็ปลาดุกทอด ปลาช่อนก็ มี ปลาดุ
ค่ะ ใช่ โอเค ทอด อ๋อ อะเริ่มจากน้ำสต๊อกเลย
สต๊อกค่ะ เราก็ใส่สมุนไพรลงไปก่อนนะคะ

ตักประมาณหนึ่งกระบวยค่ะต่อหนึ่งตัว ค่ะ ค่ะ

อันนี้ก็จะเป็นเผ็ดแบบกลางๆนะคะ ใช่ ค่ะ

จะบอกว่าจานนี้รสชาติแบบร่มกรอบมาก
ต้มโคล้งปลาย่างเรียบร้อยก็ถึงเวลาชิมของ

สชาติจะแซ่บแค่ไหนตามน้องใบตองไปชิมกันเลยครับ งั้นเดี๋ยวเริ่มจากอันนี้เลยเหลาทะเลรวม ปลาร้า มันไม่เหม็นนะ จะบอกว่าจานเนี้ยรสชาติแบบกลมกล่อมมากจะไม่มีแบบเปรี้ยวโดดหวานโดดทะเลอะสดมากเลยอะสองร้อยห้าสิบคุ้มมากเดี๋ยวจะไปที่ต้มโคล้งที่เราไปทำมาเมื่อกี้ ใช่

โล่งเลย ใช่ แล้วมันแบบคล่องคออะ

อันนี้นะคะยำขนมจีนใส่กุ้ง
มันจะมีความกลมกล่อมอะคล้ายๆ กระเทียม
ใช่ค่ะประมาณนั้นเพราะว่ามีข้าวคั่วมีพริก
พริกป่น ทานง่ายนะจะบอกว่ารสชาติที่แบบไม่โดด

ปี๊ดป๊าดแต่ว่ากลมกล่อมเด็กๆน่าจะชอบ
จี หลวงพระ บาง ต่อ หลวงพระ บาง ความเป็นมะละกอที่มันเป็นเส้นฝานเนี่ยมันจะทำให้แบบมันเหมือนมันอมรสชาติของ น้ำปลาร้าเข้าไปอะก็ คือตำหลวงพระบางเนี่ยจุดเด่นของเขานอกจากปลาร้าแล้วเราต้องใส่กะปิไปด้วยใช่ไหมคะ ใช่ เราก็ใส่กะปิ

ปิด้วยค่ะ เลิศเดี๋ยวกินต่อกันนะ เพราะว่าตอนนี้จี๊ดจ๊าดมากเลยทุกคน แซ่บ
ถูกใจใช่ไหมล่ะครับน้องใบตองอะไรจะอร่อยขนาดนั้น
ไม่ต้องพูดเยอะก็รู้ว่าร้านนี้เนี่ยแต่ละเมนูอร่อยเด็ดแน่นอน
แต่กว่าจะมาเป็นร้านอร่อยร้านเด็ดย่านรังสิตที่มีลูกค้าแวะเวียนกันมากินอย่างไม่ขาดสายแบบนี้เนี่ย
น้องต้นหลิวก็ผ่านบททดสอบชีวิตมาหลากหลายอาชีพจนมาจบที่การเป็นแม่ค้าส้มตำ
เส้นทางชีวิตของสาวสองคนเก่งคนนี้ผ่านอะไรมาบ้างให้เธอเล่าให้ฟังกันหน่อยดีกว่าครับ
ก่อนหน้าจะมาขายส้มตำยำกระเทยทำอะไรมาคะ
เปิดร้าน ขายน้ำแล้วก็เป็นลูกจ้าง ช่างเสริมสวยมาก่อน นะคะ อยู่ ที่ห้างแล้วก็เราก็อาศัยเรียนพลพรรครักจำ ค่ะ สวย ด้วย อ่า ค่ะ
เก่งในระดับหนึ่งแล้วเราก็ลงมาเปิดร้านเสริมสวย
ร้านเสริมสวยที่เปิดอะรายได้ดีมาก จับเงินอย่างเดียวไม่พอจ่ายออกไป

ตอนนั้นติดติดพนัน
เพื่อนบ้านค่ะละแวกนั้นก็ชวนกันชักชวนกันไปเล่นติดแบบว่างอมแงมเลยก็สูญเงินไปเยอะเหมือนกัน

ตอนนั้นก็หมดไปครึ่งแสนเหมือนกันค่ะสองวัน

ใช่ค่ะพอพอหมดเงินตรงนั้นไปแล้วก็มาโดนโควิด
ไพ่แล้วก็เดินบิน จุดพีคเลยก็คือตรง แล้วทำอะไรอีกไหม เดินบิน

มิจฉาชีพมาใน มามามาในนาม

โลกพอบินสามแสนห้าไม่ถูกปุ๊บก็หายเลย หายวับเลย วับ แล้วตามเขา
ตามไม่ได้ค่ะ ใช่ไม่ รู้จักเลยแต่เพราะว่าเราไม่รู้จักเขา ด้วย
น้องก็ไปตามนะคะ ตามที่อุทัยก็ ไม่เจอ ไม่เจอ

เครียดหนักมากนอนร้องไห้
จะหาเงินจากไหนอะไรยังไง
รวมสองงวดใช่ไหมคะ เดือนหนึ่งหกแสอา
เราต้องจ่ายคืนเขายังไงคะ?
ทยอยจ่ายแล้วก็บอกเขาว่าเราโดนอย่างนี้มานะ
เขาก็โอ เคให้ ทยอย ทยอยจ่ายได้ เขา เข้าใจอะเนาะ
แต่ก็จ่ายจนหมดแล้วค่ะหมดแล้วทุกวันนี้ก็หมด
ที่มาที่ทำให้ปลดหนี้ได้ก็คือร้านส้มตำ

คือเหมือนเรามีมีสูตรน้ำปลาร้าของเราเฉพาะคือลูกค้า
เนี้ยเราเอามาจากไหนถึงถึงมีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ดูในตาม YouTube อะไรนี่แหละค่ะหลิวก็จะดู
ไว้ เรื่อยๆ ชอบชอบ ดูชอ ดูไว้เรื่อยๆใช่

จนมาได้สูตรผงโกโก้ช็อกโกแลตนี่แหละค่ะ ใช่ อ๋อ

เรามาเปิดปุ๊บแล้วเราได้รับกระแสตอบรับดีเลย
มียูทูบเบอร์ มารีวิวบ้างรายการมาเรื่อยๆค่ะ ค่ะ
เปิดร้านส้มตำลูกค้าเยอะขนาดนี้จะให้ทำคนเดียวก็คงไม่ไหว
หลิวจึงต้องมีผู้ช่วยในการดูแลร้าน
ผู้ช่วยคนนี้นอกจากจะช่วยงานที่ร้านแล้ว
ยังช่วยดูแลหัวใจของน้องหลิวด้วยล่ะครับ
ช่วยกันทำร้านตั้งแต่แรกไหมหรือว่ามันรู้จักกันได้ยังไง ตั้งแต่แรกค่ะทำทำร้านด้วยกัน

รู้จักกันมานาน แล้ว รู้จักกันนานตั้งแต่เมื่อไหร่
คะพี่ต้อย ไปจีบเขาหรือเขา ตั้งแต่ทำโรงงานครับ
จีบเรา นะเป็นเพื่อนกันทำอยู่ที่เดียวกันอย่างเงี้ยเหรอ ก็มีเพื่อนแนะนำ
เราจะเข้ากะดึกใช่ไหมวิ่งวินตอนเช้าเขาจะวิ่งวินตอนเช้า

ก่อนทำงานปุ๊บเขาจะซื้อขนมบ้านญาติเราอะเอามา

แต่มันมีเหตุที่ทำให้แบบ

จับได้ว่าเขาก็มีเมียมาก่อน

แล้วก็เขาก็บอกว่าเออมี มีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
กระเทยอะรักครั้งแรกแล้วแบบมาเจอแบบมีลูกมีเมียด้วย

ก็มีเสียใจบ้างแล้วก็ทางแฟนเขาก็จับได้

ใช่โทรมาเลยบอกว่าเออเดี๋ยวพี่จะเข้าไปเคลียร์นะ

ประมาณแบบว่า จะ เอายังไงต่อ
จะจะอยู่กับหลิวหรือว่าจะอยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ย
เขายื่นคำขาดอะไรไหมคะพี่ต้อย

ผม เป็นคนเดินเดินออกมาเอง มานั่งคุยกัน

ผิด ผิดกับใครบ้างผิดกับทุกคน
ผิดกับทุกคนเลย

ใช่พอมาอยู่แล้วก็หึงห่วงเรา
บางทีเราเหนื่อยอะค่ะ เราเหนื่อยจากงาน
แล้วเราต้องมาเจอปัญหาที่แบบว่า

แล้วจิตหลิวว่าคิดทุกวันเลยวันนี้กลับไปจะจะไป

เอารูปใครไม่รู้มาให้เราดูอะไรเงี้ย

ล่าสุดก็ไปทะเลาะกันที่ตลาด
ตลาดเก่าที่หลิวเคยอยู่ว่าหลิวไปมีอะไรกับลุงคนนึง

ก็เป็นเรื่องเป็นราวไปด่าเขา

พี่ต้อยตามไปง้อยังไงตอนนั้นน่ะ

ยืนรออยู่หน้าบ้าน

ก็รอให้มันเช้าเช้าก็

ปีใหม่อะ โอ้ต่างจังหวัด
ครับผม หนาวยืนรอหน้าบ้านใจอ่อนยัง

อีกไม่ไป เพราะฉันตั้งใจหาเงิน เลิกแล้ว

ก็ยอม ก็ต้องยอมอะอยากให้เขากลับไปอะ

ปวดหัว พี่ต้อยรู้สึกผิดไหมเวลาที่หาเรื่องทะเลาะเขาอะ ทุกครั้งอะ อยากบอกอะไรเขาอีกไหม ก็ก็รู้สึกผิด คนเดียว
เดี๋ยวผม ไปห้องน้ำแป๊บนึง อ่าโอเคไปห้อง
ค่ะ อะคุยกันต่อตรงนี้ อะ เอา

วันนี้อยากจะบอกอะไรเขาเพิ่มเติม
ก็อยากให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ

นี่ก็จะไม่ทำตัวแบบเดิมแล้ว
เอ้ย มี อะไรอยากฝากถึงคุณผู้ชมที่อยากเริ่มต้นในการทำธุรกิจบ้าง ใช่

หลิวก็สู้ตั้งแต่เด็กสู้มาถึงทุกวันนี้
ก็ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัว เองนะคะ ค่ะ
ใครมีฝันนะคะทำฝันตัวเองให้เต็มที่นะคะ
หาตัวตนตัวเองให้เจอหาสูตรของตัวเองให้ได้
หาจุดเด่นของร้านสร้างตัวตนแล้วก็อดทนนะคะ
บอกเลยว่าทุกความรักมันสวยงามเสมอ
มันไม่ได้ถูกจำกัดว่าเราคือใคร เพศอะไรยังไง ค่ะ ใช่

มากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เปิดวิธีการทำเมนูเด็ดของที่นี่

หายไปไหนล่ะ ห้า